ส่วนกรณีที่ประเทศลาวนะคะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังคงเร่งให้ความช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่เหมือนกันนะคะ
แล้วก็ที่ขอนแก่นเองเนี่ยตอนนี้สถานกงศูนย์ใหญ่ลาวขอปรับแผนรับบริจาคค่ะ
เป็นเครื่องครัวที่นอนหมอนมุ้งแล้วก็เตรียมที่จะเร่งลำเลียงส่งไปให้ความช่วยเหลือภายในสัปดาห์นี้
พันเอกชัชวัฒน์เหมือนอินหัวหน้ากองส่งกำลังบำรุงมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม
นำทีมเจ้าหน้าที่ส่งมอบเงินบริจาคชุดแรกให้กับนายคำภัยพันธองดี
รักษาการกงศูนย์ใหญ่สปลาวประจำประเทศไทยณจังหวัดขอนแก่น
รวมทั้งการลำเลียงสิ่งของบริจาคผ่าน เจ็ด จุดรับบริจาคทั่วทั้งจังหวัดนำส่งให้กับผู้ประสบภัย
โดยนายคำภัยพันธองดีได้บอกนะคะว่า ขอขอบคุณน้ำใจคนไทยทั้งประเทศที่ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ทั้งบริจาคสิ่งของจำนวนมาก โดยตอนนี้เนี่ยเสื้อผ้าน่าจะเพียงพอแล้วค่ะ ก็เลยอยากจะขอปรับแนวทางการรับบริจาค
เป็นประเภทของชุดเครื่องครัวแบบพร้อมใช้ คือหวดแล้วก็ซึ้งนึ่งข้าว จาน ช้อน ส้อม น้ำปลา น้ำตาล กระทะ ซอส เครื่องปรุงรส
ที่นอนหมอนมุ้ง ยารักษาโรค เปลสนาม แล้วก็เตียงนอนสนามนะคะ รวมทั้งอุปกรณ์การทำแผลสนามด้วย
ส่วนที่จังหวัดน่านนะคะเจ้าหน้าที่อุทยานพร้อมรถบรรทุก
เข้าทำการเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยดินถล่มที่บ้านห้วยขาบหมู่ที่ เจ็ด
ตำบลบ่อเกลือเหนืออำเภอบ่อเกลือจำนวน สองร้อยห้าสิบสาม คน
ออกมาจากพื้นที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวโรงเรียนบ้านสว่า
เนื่องจากโรงเรียนจะเปิดการเรียนการสอนตามปกติแล้ว
ก็จะมีการย้ายไปอยู่ที่ศูนย์พัฒนายั่งยืนห่างจากจุดเดิมประมาณสี่กิโลเมตรค่ะ
แล้วก็ตรงนั้นมีสิ่งอำนวยความสะดวกสาธารณูปโภคครบครัน
มีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องดูแลอย่างใกล้ชิดด้วย
ส่วนสถานการณ์ที่จังหวัดนครพนมนะคะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพิมาน
อำเภอนาแก่เร่งช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ตำบลพิมาร
ซึ่งเป็นจุดรับน้ำจากลำน้ำบังมาบรรจบกับลำน้ำก่ำ
ปริมาณน้ำเริ่มเข้าสู่จุดวิกฤตก็ได้ประสานงานทหารร่วมกับฝ่ายปกครอง
ผู้นำชุมชนลงพื้นที่ช่วยเหลือแล้วก็เร่งอพยพ
เลื่อนย้ายสิ่งของสัตว์เลี้ยงการเกษตรโคกระบือขึ้นที่สูง
เพื่อป้องกันความเสียหายจากน้ำที่จะเอ่อท่วม
โดยคาดการณ์ว่าถ้ายังมีฝนตกในสัปดาห์นี้ก็น่าจะเป็นผลกระทบหนัก
จะมีน้ำท่วมขังทั้งหมู่บ้านค่ะ